เตรียมการรับมือกันค่ะแม้จะหน้าหนาวฝนก็มีแดดก็มีด้วยเหมือนกันเตรียมรับมืออย่างไรคะคุณผู้ชมถ้าหากว่าเป็นพ่อแม่พี่น้องที่อยู่บริเวณตอนบนตั้งแต่ภาคอีสานขึ้นไปจนถึงภาคเหนือนะคะ
อุณหภูมิเนี่ยจะลดลงเล็กน้อยนะคะประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียสค่ะ
ส่วนพ่อแม่พี่น้องภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
ขณะเดียวกันเนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองเกิดฝนแปรปรวนด้วยเนื่องมาจากว่าบริเวณพื้นที่ประเทศไทยเนี่ยมีความร้อนสะสมอยู่เมื่อมีบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นเนี่ยเคลื่อนตัวลงมาก็ทำให้เกิดสภาพอากาศแปรปรวนเป็นฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้
แต่ถ้าพูดถึงเรื่องฝนต้องภาคใต้ค่ะมีคำเตือนให้พ่อแม่พี่น้องภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยตั้งแต่ชุมพรไล่ลงไปถึงจังหวัดสงขลาเสี่ยงฝนตกหนักมากนะคะแล้วก็ต้องระวังเรื่องดินโคลนถล่มน้ำป่าไหลหลากหรือว่าฝนตกสะสมกันเอาไว้ด้วยส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันเสี่ยงฝนตกหนักนะคะไล่มาตั้งแต่ระนองยาวลงไปจนถึงสตูลนะคะแถบสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็มีเสี่ยงฝนตกหนักเช่นเดียวกันสิ่งที่จะตามมาอีกอย่างหนึ่งที่จะต้องให้
ระมัดระวังก็คือเรื่องของโรคที่มาจากน้ำท่วมขังไม่จะเป็นโรคฉี่หนูนะคะหรือว่าโรคที่เกี่ยวข้องกับน้ำที่ทำให้ร่างกายของเราได้รับเชื้อจากการที่ได้เดินลุยน้ำนะคะอันนี้ก็ต้องเฝ้าระวังกันด้วยส่วนภาคเหนือหนาวหน่อยอากาศเย็นหน่อยก็ต้องระวังเกี่ยวกับโรคของโรคปอดนะคะหรือว่าโรคไวรัสต่างๆอย่างไรก็ตามดูแลรักษาสุขภาพ
ใจแข็งแรงเอาไว้แล้วก็จะต่อสู้กับโรคภัยและสภาพอากาศที่แปรปรวนได้แน่นอนนะคะ ลมหนาวแบบนี้คิดถึงภาคเหนือค่ะอยากจะไปเที่ยวชมทุ่งบัวตองนะคะอยากจะให้คุณผู้ชมได้ไปสัมผัสบรรยากาศดีๆแบบนี้จะได้มีความสุขกันตลอดทั้งวันเลยนะคะลากันไปก่อนสวัสดี
อดใจรออย่าหมดหวังคุณผู้ชม ค่ะ
รอกันต่อไปนะคะลมหนาวมาเมื่อไหร่เดี๋ยวเจอเรานะคะ